สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้เนี่ยฝนทิ้งช่วงแทบไม่เจอเลยนะคะ
เพราะว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนตกชุกค่ะ
เนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
อกจากนี้ยังมีลุ้นว่าอาจจะมีพายุพัดเข้าประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมด้วย
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนนะคะร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายจากฝนสะสมเสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
หนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปเน้นตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ
พื้นที่ริมทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้เนี่ยมีฝนลากยาวตลอดช่วงทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
จุดใดไม่มีฝนแดดค่อนข้างดีนะคะ
ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นสูงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนได้ทุกวัน
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เน้นตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำ

คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูความแสนรู้ของนกกระตั้ว

นกตัวนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์เขาได้มาศึกษาค่ะ
ว่ามันแสนรู้จนขนาดที่มันสามารถเปิดถังขยะ
หาของกินได้เองนะคะไม่ต้องบินไปตามธรรมชาติ
แล้วก็หาของกินที่คนโยนให้ค่ะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ